ท่านผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะฮะ
มีวาระงานไปปราธกฐาพิเศษ
แล้วสถานที่ที่ไปเนี่ยคือจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ซึ่งคือสถานที่ที่มีนิสิตหนุ่มคนหนึ่งเรียนอยู่

นายเนติวิทย์ที่ออกมาเรียกร้องนะฮะ
ออกมาแสดงออกเรื่องการต่อต้านพระเด็จการเรียกร้องประชาธิปไตย
ทีนี้คนก็จับตามองเลยสิว่าจะเจอกันไหม
หรือจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
มีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ

หัวข้อที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปปราธกฐาเนี่ย
หัวข้อก็คือจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนประเทศไทย

แล้วการเดินทางไปที่ต้องดูแลอย่างเข้มงวด
ก็เพราะว่าเขารู้ว่านายเนติวิทย์จะมาฟังด้วยนะครับ

นายเนติวิทย์ โชติพัฒน์ภัยศาลนะครับ
เป็นอดีตประธานสภานิสิตของจุฬา

แล้วมาในสภาพก็คือสวมหน้ากากกรองอากาศนะฮะ
ใช้จุกโฟมอุดหู
โดยบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า
สถานที่แห่งนี้มีมลพิษทางอากาศและทางเสียงนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยแยกตัวไปนู่นเลยให้ไปนั่งฟังอยู่ที่ชั้นลอยของหอประชุมเลย
ก็ตำรวจสันติบาลก็ประกบอยู่ตลอดแล้วครับ
นายมนตรีได้กล่าวปราธกฐาตอนหนึ่งบอกว่าวันนี้ภาครัฐและเอกชนต้องร่วมกันพัฒนาประเทศ
โดยเฉพาะการปฏิรูปการศึกษาทุกคนต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นกำหนดอนาคตตัวเองให้ได้
อย่างที่ตัวเองตั้งใจที่จะเป็นทหารก็ได้เป็นทหารแต่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นนายก
แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมายืนอยู่ในวันนี้ทุกคนก็ต้องตั้งมั่นเป็นคนดีให้ได้
ส่วนเรื่องเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ เลือกตั้งหัวหน้าว่าจะไม่พูดเชีย อืม จะคอยดูต่อไปแล้วกันอาจจะดีก็ได้ผมไม่ไม่รู้ นะอย่ามาโทษผมอีกแล้วกัน พอแล้วไปดูยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอ่านหรือยังอ่านหรือยัง ยังอะ แต่ต่อต้านไหมยุทธศาสตร์ชาติมันจะสืบทอดอำนาจมันจะ อะไรมันยี่สิบปีผมจะไปอยู่ทำไม
ยี่สิบปีอยู่ลำซากอะไร แค่นี้ก็หกสิบกว่าแก่ตายอยู่แล้ว
นี่แหละฮะก็เสร็จปรัฐกฐาก็ออกมาที่หน้าตึกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ปรากฏว่ามีนิสิตจุฬาสามคนมาชูป้ายอยู่ฮะ
เขียนข้อความว่าชาวจุฬารักลุงตู่วงเล็บพระเด็จการ

ขีดออกไปก็ไม่รู้เขาสื่อนัยยะความหมายยังไงนะครับ
รอปภก็ต้องมากันเอาไว้นะครับ

พลเอกประยุทธ์ก็ได้พูดถึงกลุ่มนักศึกษาทั้งสามคนด้วยนะครับ

เขาเลยไป ปล่อยเขาเขาไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาเถอะ ปล่อยเขาไป นะไปเถอะเธอคนเก่งเยี่ยม เก่งมาก เวลาประเทศเสียหายเราออกมาด้วยนะ อืม เนี่ยค่ะ ทีนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเป็นประธานนะคะ อืม อา ครับ
เปิดโครงการสารพลังประชารัฐการพัฒนาพื้นที่บึงบางซื่อ
เป็นโครงการพัฒนาที่ดินบนเนื้อที่ หกสิบเอ็ด ไร่ของภาคเอกชน
อบให้สังคมได้ใช้ประโยชน์ค่ะ
เป็นการก่อสร้างบ้านพักทาวน์ฮาวส์อาคารชุด

นายกรัฐมนตรีก็พูดตอนนึงนะคะว่าเนี่ยช่วงนี้ มีแต่ถามว่านายกจะไปสมัครพรรคการเมืองไหนเนี่ยค่ะ
นายกก็บอกว่าขอย้ำว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น
ขอทำงานก่อนใครจะพูดอะไรก็พูดไป
วันนี้เดินสายพบทั้งคนรวยคนจนคนปานกลาง
แต่มีคนประท้วงอยู่คนเดียวด้วยการใส่หูฟัง
ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไร วันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นอย่าบ่นก็แล้วกัน
ก็คงมีอยู่คนเดียวแล้วฮะที่ท่านหมายถึง
ก็คือนายเนติวิทย์นะ จุฬา ซึ่งตัวเขาเองเขาก็โพสต์ข้อความตอบกลับนี่นะฮะ เขาก็เนี่ยโพสต์ข้อความ
บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์
เพราะว่านักศึกษามีของดีจะให้แต่พี่บอดี้การ์ดมาล้อมสี่ทิศซะก่อน
แล้วก็ได้โพสต์ข้อความยกย่องความกล้าหารของคนที่ไปชูป้ายเนี่ยนะฮะ
ก็การเมืองไทยกับกลุ่มนิสิตนักศึกษามันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
ใช่ค่ะก็เห็นกันมาต่อเนื่องนะคะ